คุณผู้ชมมีอีกหนึ่งคดีถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้นะคะ

ที่มีเด็กหญิงวัยเยาวชนหญิงวัยสิบสองปี
ถูกผู้ชายรุมข่มขืนเจ็ดคน
ห้าคนนะเยาวชนชายห้าคนรุมโทรม

แล้วก็ทำร้ายร่างกายเยาวชนที่มารุมข่มขืนลูกสาวเขา
คนหนึ่งสลบอีกคนนึงคิ้วแตก
ปรากฏว่าตอนนี้มีความเคลื่อนไหวจากคุณพ่อท่านนี้นะคะ
ถ้าหายตัวไปแสดงว่าติดคุกเพราะต้องไปขึ้นศาล
หลังผู้ปกครองของเยาวชนชายที่รุมโทรมลูกสาว
แจ้งความในข้อหาทำร้ายร่างกาย
ตำรวจบอกเขาว่ามีโอกาสที่จะติดคุก สามถึงห้า ปี
เพราะเยาวชนที่เขาทำร้ายได้รับบาดเจ็บสาหัส
ตัวเขาเองก็งงเพราะเขาเตะไปแค่ทีเดียว

มีไปสัมภาษณ์ด้วยเขาก็บอกว่าเขาทนไม่ได้จริง
ก็มาข่มขืนลูกเขาอะ ใช่เขาบอกเขาทนไม่ได้
เสร็จเขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือ

เพราะถ้าสารไม่ประกันตัวเขาก็เป็นห่วงความรู้สึกคนในครอบครัวค่ะ

ถ้ารู้เนี่ยอาจจะทำใจไม่ได้ก็ได้
ความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะเจ้าตัวบอกว่าตำรวจโทรมาบอกเขา
ว่าให้ไปสพเมืองสระบุรี
ซึ่งตำรวจบอกว่าเป็นข้อหาที่ร้ายแรงค่ะ
เพราะเยาวชนที่ถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
ต้องพักรักษาตัวอยู่ เจ็ดถึงแปด สัปดาห์เลยนะคะก็ประมาณสองเดือนได้อะ
โทษจำคุกอยู่ที่ สามถึงห้า ปี
แล้วก็บอกให้เขาเตรียมหลักทรัพย์ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทไปประกันตัวด้วย

พนักงานสอบสวนจะนำตัวเขาส่งสารตัดสินทันทีค่ะ
ตรงนี้เขาบอกว่ารู้สึกเครียดนะพอได้ยินแบบนี้
กลัวว่าถ้าไม่ได้รับการประกันตัวแล้วเนี่ย

ไม่มีคนดูแลลูกวัยหนึ่งขวบด้วย
อยากได้ทนายความมาช่วยเหลือเรื่องคดีหน่อย

หลายคนก็ทวงถามว่าแล้วลูกสาวเป็นยังไงกันบ้าง
ลูกสาวที่ถูกรุมโทรมตอนนี้สภาพจิตใจดีขึ้นมากแล้วนะคะ
เขาก็ยังให้ครูมาสอนพิเศษที่บ้านอยู่

ในเรื่องคดีความตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอดำเนินคดีค่ะ
รอให้สารตัดสินซึ่งมีผู้ต้องหาติดอยู่ในสถานพินิษฐ์เจ็ดคนนะคะ